มาดูนะครับความเคลื่อนไหวของทีมชนบุรีกันบ้างทีมสโมสรฟุตซอลทีมยักษ์ใหญ่ของไทยอีกหนึ่งทีม
ล่าสุดนะครับเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนครับ
วันนี้ก็มีงานแถลงข่าวนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสาม
มิถุนายนที่เทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วันจังหวัดนครราชศรีมา
ตัวแทนของไทยปีนี้ก็คือ พี ที ที บูเวฟชลบุรีครับ
ถือว่าเข้ามาแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรกในฐานะรองแชมป์ฟุตซอลไทยลีก
ปีสองพันสิบแปด ซึ่งทีมจะส่งทัพใหญ่ลงนะครับทั้งสุภวุฒิเถื่อนกลาง
กฤษฎาวงแก้วจิรวัตรสอนวิเชียนนัทธุหมัจจราแล้วก็ดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย
การแข่งขันหกทีมครับจากประเทศต่างในโซนอาเซียนนะครับ
ชมบุรีจะเปิดสนามเจอกับแบ็คสตีลฟุตซอลคลับของอินโดนีเซีย
โมสรจากไทยเรานะครับก็คว้าแชมป์ได้หมดแล้วนะครับ
คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาดแห่งชาติก็บอกถึงความพร้อมว่าขณะนี้ได้มีการเตรียมวางแผนยาวตลอดทั้งปีโดยเตรียมจะส่งทีมไทยไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นพร้อมทั้งทัวร์นาเมนต์ในการอุ่นเครื่องในฟุตซอลไทยแลนด์ไฟว์ ที่จะเชิญทีมระดับโลกครับมาร่วมในการแข่งขันเพื่อเป็นการเตรียมความ